วันนี้สิบตำรวจโทยิง
ที่ฝากลูกจ้างร้านกาแฟ

แล้วขอตัวมาเป็นทหารรับใช้ที่บ้าน อืม
ไปมอบตัวกับตำรวจสพเมืองราชบุรี

เดี๋ยวดูภาพที่สพเมืองราชบุรีวันนี้หน่อย
เข้าด้านหลังโรงพักขึ้นไปข้างบนนู้น ขึ้นไปแล้ว
หลังจากตามข่าวกันมาหลายวัน นี่ฮะขึ้นไปนู่นแล้วนะ
คือสิบตำรวจโทยิงคนนี้เนี่ย ชื่อสิบตำรวจโทยิงกรสะสิอายุสี่สิบสามปีนะครับ
เป็นตำรวจสันติบาล ก็อย่างที่ท่านทราบแล้วก็ติดตามข่าวมาตลอดสองวันที่ผ่านมา
มีทหารหญิงคนหนึ่ง ออกมาร้องขอความช่วยเหลือ
กรศศิ นี่คนนี้นะฮะ ญาติผู้เสียหายเขามารอดูอยู่ครับพี่
คือฝากลูกจ้างร้านกาแฟที่เป็นผู้หญิงของตัวเอง ไปเป็นทหาร ค่ะ
แล้วทำเรื่องขอตัวมาเป็นทหารรับใช้ที่บ้าน แต่ไปทรมานเขาหลายสิ่งหลายอย่าง อืม ค่ะ
ต่างนานา นี่คนนี้นะฮะที่หมวกใส่หมวกปิดหน้าอยู่เนี่ย แต่นี่เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาเขาอยู่แล้วนะ ค่ะ
ปิดบังใบหน้าได้ค่ะ นี่มาสพเมืองราชบุรีนะฮะ
ทหารหญิงคนนี้เขาบอกเขาทนไม่ไหว
อยู่ที่บ้านของนายเนี่ยที่เป็นตำรวจผู้เนี่ย
คนนี้เนี่ยแล้วก็อ้างว่าเป็นเมียสวด้วยเนี่ย
ทรมานอยู่สองปีกว่า สองปี
สุดท้ายก็เลยบอกครอบครัวครอบครัวก็ บุกไปร้องขอ
แทบจะกราบจะไหว้กันแล้วก็ช่วยตัวออกมาจากบ้านของ
สิบตำรวจโทยิงคนนี้ซึ่งอยู่ที่ราชบุรี ค่ะ แล้วก็มาร้องขอ
ความช่วยเหลือผ่านเพจ โหนกระแสของพี่หนุ่มกัญชัย
ก็ประสานต่อกันไปยังคุณกันจอมพลังกับทนายไพศาล
นะฮะวันนี้มามอบตัวนะครับทุกผู้ชมครับ
ตำรวจโทยิงกรสะสิอายุสี่สิบสามปี
เป็นผู้ต้องหาที่ถูกแจ้งความเอาไว้
ทหารหญิงคนนี้นะฮะซึ่งเธอบอกเธอไปทำเรื่องลาออกแล้ว
แต่เมื่อวานมีข้อมูลหนึ่งทางหน่วยงานบอก

ใช่ค่ะ ขาดไปหนึ่งลายเซ็น
วันนี้สิบตำรวจโทยิงคนนี้เนี่ย
มามอบตัวกับตำรวจสพเมืองราชบุรีนะฮะ
แล้วก็มีใบแพทย์มาด้วยนะ
บอกว่าเธอทำไปเนี่ยที่ไปทำร้ายเขาเนี่ยนะ
ทำร้าย ลูกจ้างร้านกาแฟที่ฝากเข้าเป็นทหารคนนี้เนี่ย
ช็อตไฟฟ้าเอาฟุตเหล็กสับหน้า

หน้านี่เสียโฉมจำไม่ได้เลย
ทรมานต่างนานา เธอบอกว่าเธอทำไปเพราะเธอไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ ค่ะ
เนื่องจากมีอาการทางจิต เธอเข้ารับการรักษาอาการทางจิตตั้งแต่ช่วงต้นปี สองพัน

เอาใบรับรองแพทย์เนี่ยมายื่นกับตำรวจนะครับ ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องตรวจสอบต่อไป ค่ะ
แล้วก็ต้องสอบสวนนั่นแหละดำเนินคดี
ระหว่างการสอบปากคำนะครับทุกผู้ชมครับ
มีรายงานว่าสิบตำรวจโทยิงกรสะสิ ถึงขั้นร้องไห้นะฮะ ค่ะ
เพราะว่า เสียใจ
บอกว่าเสียใจกับสิ่งที่ทำลงไป
และขอโทษไปยังผู้เสียหายด้วย
ที่เธอเนี่ยได้ก่อเหตุทำร้ายในครั้งนี้
นี่บิ๊กโจ๊กมาสอบปากคำผู้ต้องหาด้วยตัวเองนะฮะในวันนี้ ค่ะ
เนื่องจากคนก่อเหตุเนี่ยเป็นตำรวจนะฮะ
พลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานผู้ช่วยผบตร.

บิ๊กโจ๊กวันนี้มาดูคดีนี้เองเลยนี่

ซึ่งเป็นข้าราชการตำรวจในสังกัดของตำรวจสันติบาล
แต่ล่าสุดเนี่ย ถูกขอตัวไปช่วยราชการที่กอรมนภาคสี่ส่วนหน้า

ซึ่งเมื่อวานนี้กอรมนภาคสี่ส่วนหน้าบอกยกเลิกคำสั่งขอตัวช่วยราชการแล้ว

นั่นน่ะสิ แต่เงินเดือนได้ทุกเดือนนะ
แต่สามารถฝากคนเข้าเป็นทหารได้

แล้วทำเรื่องขอตัวมารับใช้เป็นทหารรับใช้ที่บ้านอีก

ประเด็นที่เขาต้องตอบนะไม่ใช่แค่เรื่องทำร้ายร่างกายนะคะเนี่ย
หลังจากสอบปากคำผู้ต้องหานะครับ
บอกว่าก่อนหน้านี้ ผู้เสียหาย ก็คือทหารหญิงคนนี้นะฮะ
ได้มาทำงานที่ร้านกาแฟ แล้วร้านกาแฟของเธอเนี่ยปิดตัวลงเนื่องจากขายไม่ดี ค่ะ
ก็เลยถามทางผู้เสียหายว่าอยากเป็นทหารไหม
เขาบอกอยากเป็นก็เลยฝากให้เข้ารับราชการทหาร

โดยเรียกค่าดำเนินการสามแสนบาท
อันนี้ทางตำรวจหญิงเขาอ้างนะ
เขาบอกว่าเขาเรียกค่าดำเนินการสามแสนบาท
ถ้าอยากเป็นทหารเนี่ยเดี๋ยวฝากให้เป็นทหารได้

ก็ไม่รู้ใครก็คือตำรวจหญิงคนนี้
เขาบอกกับทางทหารหญิงคนนี้ไง
บอกว่าเนี่ยเรียกสามแสนบาทนะเป็นค่าดำเนินการ

จากสามแสนยังเหลืออีกสองแสนสี่

ก็เลยทำเรื่องให้มาเป็นทหารรับใช้อยู่ที่บ้าน
พร้อมกับหักเงินเดือน
จากเงินที่ได้จากเงินเดือนทหาร
โดยอ้างว่าหักเดือนละ สามพัน บาท
เขาบอกเขาโดนเอาไปแทบหมดอยู่เหมือนกัน ใช่
จากนั้น นะตอนที่ได้ย้ายทำเรื่องขอย้าย
มาทำงานบ้านทำความสะอาด
ทำหลายสิ่งหลายอย่างซักผ้ารีดผ้า

พลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานบอกว่าจากการสอบปากคำผู้ต้องหานะฮะ
ทำให้ทราบว่าเวลาที่ทางฝั่งของผู้เสียหายทำอะไรไม่ถูกใจเนี่ย

ใช้เครื่องช็อตไฟฟ้าตามร่างกายด้วย
หลังจากนั้น ทางผู้ต้องหาได้บังคับ ให้ผู้เสียหายไปลาออกจากทหาร ค่ะ
และขู่ว่าถ้าเกิดไม่ทำตามไม่ลาออกจะทำร้ายอีก
ผู้เสียหายก็เลยไปยื่นหนังสือลาออกจากการรับราชการทหาร
เมื่อพฤษภาคมหกห้าที่ผ่านมา
ถ้าตามข้อมูลก็คือหกพฤษภาคม
แต่พอกลับมาอยู่ที่บ้าน ก็ยังบังคับ
แล้วก็ทำร้ายร่างกายผู้เสียหายเหมือนเดิม

เขาก็เลยขอความช่วยเหลือไปทางครอบครัวเขา
ครอบครัวเขาก็มาช่วยเอาตัวออกมาจากบ้านพักของตำรวจหญิงคนนี้
แล้วก็พาไปขอความช่วยเหลือ
ทางเพจโหนกระแสของพี่หนุ่มกัญชัย
แล้วก็คุณกันจอมพลังแล้วก็มาแจ้งความที่สภ.เมืองราชบุรี อื
ณขณะนี้นะครับ ตำรวจสภ.เมืองราชบุรีแจ้งข้อหา

นะครับ สองข้อหาด้วยกัน
คือเป็นข้าราชการแสวงหาประโยชน์โดยมิชอบ
โดยบังคับใช้แรงงานหรือบริการ
อันเป็นความผิดฐานค้ามนุษย์ นี่นะฮะความผิดฐานค้ามนุษย์
อีกข้อหาหนึ่งคือทำร้ายร่างกายผู้อื่น
จนเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่กายหรือจิตใจ
พลตำรวจโทสุรเชษฐ์ยืนยันว่าเรื่องนี้จะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะฮะ

ถือว่าผู้ต้องหาเนี่ยสามารถยื่นเรื่องประกันตัวได้

ยังไม่ได้ออกหมายเรียกยังไม่ได้ออกหมายจับ
เขามามอบตัวนี้ตามสิทธิ์เขาตามสิทธิ์เขา

พนักงานสอบสวนไม่ได้คัดค้านการประกันตัว
แต่ว่าเคสนี้ไม่ได้กลัวว่าจะมีการไปยุ่งเหยิงหรือข่มขู่พยานอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ?
คือถ้าออกไปแล้วเนี่ยได้รับการประกันตัวระหว่างดำเนินคดี
ข่มขู่ไปทำร้าย
หรือไปข่มขู่อะไรทางฝั่งผู้เสียหายเนี่ย

แล้วได้ประกันตัวนะครับ แต่ว่าวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะครับยี่สิบสองสิงหาคม บิ๊กโจ๊กบอกว่าสิบตำรวจ
โทหญิงกรศศิต้องกลับไปรายงานตัวที่กองบังคับการตำรวจสันติบาลหนึ่งต้นสังกัดนะฮะ เพราะกอรมนภาคสี่ส่วนหน้าเนี่ยเขาขอยกเลิกคำสั่งขอตัวช่วยราชการแล้วนะครับ ทางต้นสังกัดก็ต้อง ค่ะ
ทางวินัยหรืออาจจะต้องมีโทษทางอาญาต่อไป
ค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่ทางราชการ

เขาก็ได้รับการฝากให้เข้าเป็นตำรวจด้วยเหมือนกัน

เออที่ได้ข้อมูลกันมาใช่ไหม อ่า

แต่ตัวเองเนี่ยก็มีคนฝากให้เป็นตำรวจด้วยนะ

พลตำรวจโทษสุรเชษยืนยันว่าตรวจสอบแล้ว
พบว่าสิบตำรวจโทยิงกรสะสิ
เข้ามารับราชการตำรวจอย่างถูกต้องตามขั้นตอน
เมื่อวานนี้ทาง กองทัพไทยก็แถลง

บอกว่า สิบโทหญิงที่เป็นผู้เสียหาย ค่ะ

ก็ได้รับการบรรจุเข้ารับราชการทหารถูกต้องตามขั้นตอน
จริงก็อยากให้มีการชี้แจงแบบละเอียดเหมือนกันนะทั้งสองกรณีเลยนะคะว่า
ไอ้ที่ว่าตามขั้นตอนเนี่ยแต่ละขั้นตอนมีอะไรบ้าง
เขาเข้ามาสอบปีไหนวันไหนคะแนนข้อสอบเขาเป็นยังไง
แล้วคะแนนในรุ่นนั้นตกลงยังไงแล้วมันผ่านเข้ามาไอ้ขั้นตอนที่ว่าเนี่ย
เชื่อว่าหลายคนอยากฟังเหมือนกันว่ารายละเอียดมัน เป็นยังไง อีกนิดนึงก็ได้
เพราะว่าตำรวจหญิงคนนี้ที่เป็นผู้ต้องหาเนี่ย
เธอบอกเธอเป็นเมียสวใช่ไหมเธอไม่ได้บอกผู้เสียหายเขาบอก
ว่าเธออ้างว่า อย่างนั้น อืม ว่า เธออ้างว่าเป็นเมียสว แต่ตอนนั้นทำอาชีพรู้สึกจะเคยขายของออนไลน์หรือจะอะไรยังไงก่อนก็ไม่รู้
แต่ได้เป็นตำรวจ ซึ่งเราไม่รู้ว่าได้เป็นตำรวจแบบไหนอะไรยังไง
แต่ตำรวจเขายืนยันวันนี้ว่า เข้ามาเป็นตำรวจอย่างถูกต้องตามขั้นตอน ค่ะ
แต่การเป็นทหารของคนที่เธอฝากเข้าไปเนี่ยเธออ้างว่าเรียกเก็บเงินสามแสน จากคนที่เธอฝากเข้าเป็นทหารก็คือผู้เสียหาย อืม ค่ะ
แต่ทางทหารบอกว่าเป็นการรับเข้ามาอย่างถูกต้องตามขั้นตอน
ซึ่งอาจจะต้องเคลียร์กันให้ชัดกว่านี้หน่อยว่าเอ๊ะตกลงแล้วเนี่ยเออมันขั้นตอนยังไง สิบตำรวจโทหญิงกรศศินะครับ ที่ ขั้นตอนเป็นยังไง
ขอตัวไปช่วยราชการกอรมนภสี่ส่วนหน้าเนี่ยถูกส่งตัวกลับแล้วนะครับและมีอีกหนึ่งหน้าที่ด้วยนะ
ทำหน้าที่ ประสานงานให้กับสมาชิกวุฒิสภาคนหนึ่ง
เป็นข้าราชการตำรวจที่ทำหน้าที่ประสานงานให้กับสมาชิกวุฒิส
ซึ่งหน้าที่นี้ไม่ต้องไปทำงานทุกวัน
แต่สวคนนั้นจะมีความสัมพันธ์กับ

หญิงคนนี้ยังไงเป็นเมียน้อยกันจริงหรือเปล่าคบหากันแบบไหนอะไรยังไงตรงนี้นะฮะทางตำรวจบอกว่าไม่
ได้สอบสวนขยายผลไปถึงนะครับเนื่องจากไม่ได้เกี่ยวข้องกับสำนวนคดี สำนวนคดีนี้ก็คือ อ๋อค่ะ
ผู้เสียหายเขาอยู่บ้าน เป็นทหารรับใช้ให้กับตำรวจหญิงคนนี้

เขาอ้างว่าเป็นเมียสวแต่สวคนนั้นเขาไม่เคยมาอยู่ด้วย
เขาไม่เคยมาทรมานเขาไม่เคยมาทำร้าย
เพราะฉะนั้นก็ดำเนินคดีตรงนี้เฉพาะสิบตำรวจโทยิงคนนี้
ทีนี้ไอ้เรื่องที่ว่าเขามีการหงายการ์ดใช่ไหมคะ ครับ
ว่าเขาเป็นผู้ป่วยมีอาการทางจิต ควบคุมตัวเองไม่ได้คุมตัวเองไม่ได้
แล้วเขาก็มีใบรับรองแพทย์มายื่นกับพนักงานสอบสวนด้วย
พอไปตรวจสอบใบรับรองแพทย์ที่เขาเอามายื่นนะคะ
มันลงวันที่สิบเก้าสิงหาคม สองห้าหกห้าเมื่อวาน เมื่อวานเหรอ
ใบรับรองแพทย์ฉบับนี้ที่เขาเอามายื่นเนี่ยลงวันที่ว่าออกเมื่อวาน อืม
ระบุว่าผู้ต้องหารักษาอาการควบคุมตัวเองไม่ได้เป็นระยะ
รักษามาต่อเนื่องมียารับประทาน
หลายคนก็เอ๊ะ เพิ่งขอใบรับรองแพทย์เมื่อวานเหรอ
และที่บอกว่ารักษามาตั้งแต่ต้นปีหกสี่อันนั้นมีหลักฐานไหม
ก็ตรวจสอบไม่ยาก ว่าไปรักษาที่ไหนกับใครมีการให้การรักษาแบบไหนยังไงบ้าง
ตำรวจก็ไปดูว่าแพทย์ท่านไหนเป็นผู้ที่รับรองใช่ไหม
และเป็นแพทย์ที่รักษามาตั้งแต่ต้นปีหกสี่อย่างต่อเนื่องหรือเปล่า

แล้วใบรับรองแพทย์ที่ได้มาเนี่ยมันถูกต้องไหม
ขอจากโรงพยาบาลหรือคลินิกหรืออะไรยังไง
แต่อันนี้ก็น่าสงสัยอย่างหนึ่งว่าแล้วถ้าเกิดสมมติว่า
ตำรวจหรือทหารหรือใครก็ตามในหน่วยงานนี้

อันนี้ก็เป็นอีกคำถามหนึ่งที่ก็อยากได้คำตอบกันนะคะ

เอาล่ะบ่ายสองโมงที่ผ่านมาค่ะ
ตำรวจก็ได้คุมตัวสิบตำรวจโทหญิงกรศศิเนี่ยนะคะ
ชี้จุดที่บ้านหลังเกิดเหตุ

ตรวจสอบเรื่องของวัตถุพยานแล้วก็หลักฐานสำคัญที่ใช้ในการก่อเหตุ
หนึ่งในนั้นก็คือเครื่องช็อตไฟฟ้า
ที่ผู้เสียหายบอกว่าเธอถูกช็อตตามร่างกาย

ซึ่งระหว่างชี้จุดเนี่ยตำรวจไม่อนุญาตให้ทีมข่าวเข้าไปในบ้านนะคะ
แต่เป็นคลิปคลิปหนึ่งที่ทีมข่าวเราเนี่ยบันทึกเสียงเอาไว้ได้
หลังนักข่าวได้ยินเสียงการคล้ายทดสอบเครื่องช็อตไฟฟ้าด้วยค่ะ
ไหลวนส่งไปที่หน้าบ้านมันดี เนี่ยเร็วๆข้างไหลวนส่งไปที่หน้าบ้านมันดี นี่ค่ะเราจะได้ยินเสียงเหมือนแบบไฟฟ้าวิ่งอะ
คือตำรวจให้ผู้ต้องหาเนี่ยเข้าไปในห้องห้องหนึ่ง
เพื่อดูเครื่องช็อตไฟฟ้าที่ใช้ทำร้ายเขา

เราก็เลยบันทึกเสียงตอนที่เสียงเครื่องช็อตไฟฟ้ามันดังออกมา

ก็แปลว่าใช้จริง ๆ ถูกไหมไม่งั้นจะมีการทดสอบทำไมใช่ไหมคะ
มานมากเลยนะ เออ คือตำรวจใช้เวลาชี้จุดสองชั่วโมงกว่านะคะ ถึงจะนำตัวผู้ต้องหาออกจากบ้านพัก ครับ
ไปสอบปากคำต่อที่สภ.เมืองราชบุรีค่ะ ทีมข่าวเราก็ไปดักรอที่สภ.อ่า เมืองราชบุรีแหละ
เราก็อยากจะได้ยินเสียงเธอ เพราะตอนแรกที่มาตอนเช้าเนี่ยไม่ได้พูดอะไรเลย
เธอก็วิ่งขึ้นไปที่สภก่อนเลยค่ะ ก็อยากจะฟังเสียงอยากจะให้เธอได้เปิดใจ
ก็ขับอ้อมโรงพัก เพื่อเลี่ยงไม่ให้ผู้สื่อข่าวเจอ นักข่าวก็ต้องวิ่งตามอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ
แล้วก็ไปจอดที่หลังตึก แล้วเธอก็วิ่งเข้าไป คือนักข่าวเราก็พยายามวิ่งตามนะ
แต่นักข่าวเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะว่าได้ยินเสียงร้องไห้สะอื้นของเธอ
แต่เธอไม่ได้ตอบคำถามอะไรสื่อพอถึงหน้าห้องสอบสวนทีมข่าวก็ถามย้ำว่า
เสียใจไหมเธอพยักหน้าสองครั้งแล้วก็เดินเข้าห้องสอบสวนไปเอาลองดูจังหวะนี้นะคะ
พี่นนท์ครับเสียใจไหมครับพี่กับเหตุการณ์ที่เกิด
อย่าดันนะอย่าดันอย่าดัน พี่นุชคุยหน่อยพี่นุช นุช ที่เราทำไป

ใจนะครับ โทษนะคะโทษนะคะ อยากขอโทษไหมคะ
เนี่ยค่ะเธอพยักหน้าอย่างเดียวแต่เธอไม่ไม่ตอบอะไรเลยนะ

ซึ่งแน่นอนนอกจากนักข่าวที่มาดักรอแล้วญาติผู้เสียหายก็มานะคะ
มาดักรอเหมือนกันแน่นอนว่าโอ้โหเอาเรื่องเลยอะ
เธออุ้ยญาติญาติรับไม่ได้อยู่แล้วอะนะคะ
ตำรวจก็เลยต้องมีการคุ้มกันสิบตำรวจโทยิงกรศศิด้วย
คือ ญาติญาติบอกว่า
เนี่ย คือผู้ต้องหา
นี่คือคนร้ายที่ทำร้าย

ทำไมต้องปกป้องดูแลกันขนาดนี้ด้วย
ก็บอกด้วยว่าก็คิดอยู่แล้วแหละว่าจะต้องมีการหงาย

การป่วยทางจิตหรืออะไรก็ตาม

บอกตลอดเวลาเกือบสองปีที่อยู่บ้านกับผู้ก่อเหตุ
ก็ไม่เคยเห็นจะไปหาหมอหรือกินยา
รักษาอาการป่วยทางจิตตามที่กล่าวอ้างเลยนี่
เพราะฉะนั้น ตำรวจต้องเช็คและตรวจประวัติการรักษารวมถึงแพทย์
ที่อนุมัติใบรับรองอาการให้ชัดเจนนะว่ามันเป็นยังไงกันแน่
จะเป็นเหตุผลที่ตำรวจพาขึ้นทางหลังตึกนะฮะ
เพราะว่าทางญาติฝั่งผู้เสียหายเขารออยู่ด้านหน้าอยู่

คงอาจจะไม่อยากให้เกิดความวุ่นวายเกิดขึ้น
คุณกันจอมพลังที่มาช่วยทางฝั่งของผู้เสียหายนะครับ

ขณะที่มีรายงานว่าใบรับรองแพทย์ที่ผู้ต้องหานำมายื่น
พนักงานสอบสวนนั้น ได้ลงวันที่ สิบเก้า สิงหาคม
ก่อนที่จะเข้ามามอบตัวเพียงวันเดียว
แพทย์ที่ออกใบรับรองนั้นไม่ใช่ผู้รักษา

เกี่ยวกับเรื่องอาการป่วยจากประวัติการรักษาเท่านั้น
โดยได้เพียงแต่ซักถามกับตัวผู้ต้องหาเท่านั้น

ถ้าเขาอ้างว่าป่วยจิตแล้วมีอารมณ์รุนแรงเอาเครื่องช็อตไฟฟ้าช็อตหัวช็อตปากคนเอาไม้ตี
เอาฟุตเหล็กสับหน้าปากแตกเอาน้ำยาล้างห้องน้ำฉีดซ้ำใส่แผล
แถมมีการบังคับให้โอนเงิน
แบบนี้เขามาเป็นตำรวจได้ด้วยหรือครับ
แอบสงสัยชีวิตพี่น้องประชาชนจะอยู่ยังไง
และทีนี้ นี่คุณกันจอมพลังโพสต์เอาไว้